เขาได้รับฉายาจนเป็นที่รู้จักของชาวบ้านว่าคนนี้เป็นตัวตึง
นี่เนี่ยคุณผู้ชมคือพฤติกรรมของเขาก็จะชอบขี่จักรยาน
แล้วไปนั่งตัวเองไปนั่งอยู่ตรงกลางสี่แยก
พอเวลามันมีไฟเขียวหรือรถจะมาเขาก็จะลุกออก
แต่ชาวบ้านเขาหวาดเสียวกันตลอดเวลา
แล้วในที่สุดเขาถูกรถชนจริงๆด้วยไปดูค่ะ

โอ้ย

เขาคุยกันเสร็จเขาก็หันกล้องถ่ายไปทางนี้แหละ
ทำรางหวายคนนี้หรือนายบุญธรรมเต็มเปี่ยม

รถบรรทุกพ่วงคือคันยาวเลยผ่านไป
แล้วรถยนต์คันหนึ่งชนเข้ากับตัวเขาแบบเต็ม
เสียงชนเนี่ยดังมากเลยนะคะ
นี่คือนายบุญธรรมเต็มเปียบอายุห้าสิบสองปีที่ถูกรถชนค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นที่รู้จักกันของชาวบ้านแถวนั้นเป็นอย่างดี

โดนรถชนเข้าจริงเลยรอบนี้กระเด็นไปไกลถึงสามสิบเมตร

เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองค่ะ
จุดนี้คือสามแยกไฟแดงนะคะตลาดใหม่รางหวายค่ะที่พนมทวนนะคะ

ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปอย่างที่ขวัญเล่าให้ฟังว่าจังหวะพูดคุยกัน
จังหวะจริงก็บันทึกภาพเอาไว้ได้พอดีค่ะ
หลังเกิดเหตุรถคันนั้นเนี่ยหนีไปนะคะเดี๋ยวมันมีความคืบหน้ามา
ตำรวจสภพนมทวนเนี่ยพอรับแจ้งเหตุก็เข้าไปตรวจสอบบริเวณสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะคะ
ก็มีการนำศพของนายบุญธรรมไปส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอน
ตรงที่เกิดเหตุบนถนนไปสังเกตเห็นว่ามันมีรอยเบรกบนถนนเนี่ยเป็นทางยาวเลยอะค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปดูตรงบริเวณนั้นมันอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
เห็นอะไรด้วยรู้ไหมรถจักรยาน
ครับ ไปดูรถจักรยานหน่อยของนายบุญธรรม
เนี่ยเขามักจะขี่จักรยานคู่ใจคันนี้มาแบบนี้เป็นประจำ
คุณผู้ชมจอดพิงเสาเอาไว้เห็นป่ะ
คือในรถจะเต็มไปด้วยอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
ลองดูนะมีพวงมาลัยสีเหลืองมีถุงทูบมีสมุดบ้างมีถุงเสื้อผ้าบ้าง
เขารู้กันเลยว่าฉายาเป็นตัวตึงประจำหมู่บ้าน

ชาวบ้านผ่านไปมาก็มักจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้กินบ้าง
หรือจะให้เงินเขาบ้างเป็นบางครั้งค่ะ
แล้วชอบไปนั่งบนถนนตรงสี่แยกไฟแดง
พอไฟเขียวลุกเดินออกไปเป็นปกติ
แต่กลายเป็นว่าวันนี้มันกลายมาเป็นเรื่องเศร้านี่แหละค่ะ นั่งนั่งบนถนนถ้าสมมติถ้าไฟแดงเขาจะไปนั่งแต่ถ้าไฟเขียวเขาก็จะลุกออกมา ปกติครับ ปกเป็นปกติ อืมแล้ววันนี้เขาทำไมเขาไม่ลุกอะ รู้รู้ไหม อืมปกติเราเจอเขา โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกยังไงมั้งที่เขามาอย่างเงี้ย คิดถึงครับ คุณผู้ชมคะแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่า
ชาวบ้านคนในพื้นที่ที่รู้จักนายบุญธรรม
หรือว่าทำรางหวายเนี่ยอาลัยเขาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่านายบุญธรรมค่อนข้างนิสัยดีนะ

แต่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
คือเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจติดต่อญาติแล้วนะคะก็ให้มารับทราบเรื่องนี้นะคะ
และก็มีความคืบหน้าว่าเดี๋ยวอาจจะต้องติดตามตัวคนที่ขับรถคันนั้นน่ะ
ชนนายบุญธรรมจนเสียชีวิตด้วยแล้วญาติให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
คือนายบุญธรรมมีอาการทางสมองอะค่ะชอบมักจะปั่นจักรยานคู่ใจไปแบบนี้
แล้วก็ไปนั่งอยู่กลางถนนตรงสี่แยกไฟแดงก็ชาวบ้านคุ้นเคยกันดี
แต่ว่าวันนี้มันกลายเป็นเรื่องเศร้าไปแล้วนะคะ เสียใจด้วยค่ะ